พาคุณผู้ชมไปที่ร้อยเอ็ดค่ะตีห้าครึ่งวันนี้
มีชาวบ้านเขาก็ออกมาจะหุงข้าวนึ่งข้าว ครับ
เปิดน้ำในโอ่งข้างบ้านเอ๊ะน้ำมันไหลออกมามีสีแดงแดง
สีแดงเลยเหรอ ปนอยู่อะค่ะเขาก็เลยเอาไม้เขี่ยในโอ่ง
มีศพผู้ชายอยู่ในโอ่ง โอ้โหแล้วดูเขาเปิดน้ำจากโอ่งจะหุงข้าว
นี่ไงน้ำมันแดงจริง โอ้โห เนี่ยค่ะ ศพของนายชัยยุทธ
ผากาเกตอายุห้าสิบปี คว่ำหน้าอยู่ในโอ่ง ครับ
โอ่งหลังนี้อยู่ข้างบ้านแล้วน้ำเต็มโอ่งนะคะ บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบล
หนองแวงควงอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ด สภาพศพของนายชัยยุทธที่อยู่ในโอ่งเนี่ยค่ะ
ที่ต้นคอมีรอยของมีคมปาดยาวสิบเซนลึกห้าเซน
ตัดไปถึงหลอดลมหลอดลมขาด ห่างไปร้อยเมตร ที่หน้าบ้านของผู้ตาย
หน้าบ้านของนายชัยยุทธนะคะ มีอิโต้มีมีดทำครัวสองเล่มเปื้อนเลือดวางอยู่บนเตียง
ทั้งหมดนี้คือหลักฐานนะคะ นี่ค่ะ ครับ
นางรัฐดาพรอายุสี่สิบเจ็ดคนนี้ล่ะค่ะเขาบอกว่าตีห้าครึ่ง
ตื่นขึ้นมาจะหุงข้าว เปิดน้ำในโอ่งที่อยู่ข้างบ้าน
น้ำมันออกมามีสีแดงแดงจางมันผิดปกติเรียกญาติมาช่วยกันดู
เอาไม้เขียดูในโอ่งโอ้โห ศพค่ะ ศพอยู่ในโอ่งทุบโอ่งนะคะ
ต้องทุบโอ่งให้น้ำออกแล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตออกมา
เอาองค์ใหม่เอาองค์นี้มันคือว่าแดงตัวนี้ วันนี้ไปข้างหมอเขาจนสุกพุ่นละค่ะ จังออกมาอีก ออกมาแล้ว
มาเมืองมันคือเป็นคือกินเลียดมันเป็นแดงๆอยู่น้ำ
คือคันว่าน้ำสังกะสีมันสนิมมันก็สิสีเหลืองเนาะ
วันนี้มันเป็นสีแดงก็เลยเอิ่นผู้ผัวน่ะลงมาเมือง
ผู้นั้นเราเลยเอาใหม่พอเลยเบิ่งตำตึงโอ้ยแม่นแล้วล่ะ
วันนี้เลยพากันโอไปอ้อมเมืองหันก่อนมันเห็นเลียด
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่พบศพนะคะ
อยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพื่อคลี่คลายคดี
จะเป็นเหตุฆาตกรรมค่ะคุณผู้ชมค่ะ ศพของผู้ตายอยู่ในโอ่งน้ำบ้านป้าที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับบ้านผู้ตายห่างกันสักประมาณร้อยเมตรได้
ตำรวจสันนิษฐานแบบนี้ค่ะคือถ้าผู้ตายปาดคอตัวเองจนหลอดลมขาด
แล้ววิ่งมากระโดดลงโอ่งน้ำ มันจะเป็นไปได้เหรอคะ
เนี่ยโอ่งสองใบเนี้ยค่ะ มันจะเป็นไปได้เหรอคะถ้าปาดคอตัวเองแล้ววิ่งมา ครับ
กระโดดลงไปในโอ่งเนี่ยนะคะระหว่างทางไม่มีเลือดหยดเลยนะคะ
มีแค่กองเลือดที่หน้าบ้านผู้ตายมีรอยคราบเลือดที่ผ้าใบบังแดด
แค่นั้นเลยไม่ได้มีแบบหยดเป็นทางอะค่ะ หลานสาวของผู้ตายที่อยู่บ้านข้างๆกันบอกว่าช่วงสายๆเมื่อวาน
ผู้ตายมีอาการหลอนวิ่งกระโดดข้ามรั้วมาบ้านเธอสองรอบ
แล้วก็เห็นเพื่อนของผู้ตายมานั่งดื่มเหล้าด้วยกันมาหาที่บ้านผู้ตายไล่ให้กลับบ้านไป
ผู้ตายเอามือถือเอาบัตรประชาชนบัตร เอ ที เอ็ม กุญแจบ้านฝากไว้กับลูกพี่ลูกน้องตอนค่ำไม่ได้ยินเสียงผู้ตายเลย
ปกติผู้ตายจะมาเปิดไฟหน้าบ้านทุกวันตอนหกโมงเย็นแต่เมื่อวานไม่เปิดนะคะเงียบเลยไม่ออกมาเปิดไฟด้วย
ไม่เจอผู้ตายเลยด้วย คือผู้ตายเขาจะล้อมวงดื่มเหล้ากับเพื่อนๆแล้วก็ทะเลาะกันเป็นประจำแต่เมื่อวานก็แปลกอะค่ะไม่ออกมาเปิดไฟไม่อะไรเลยอะค่ะ
เมื่อวานมีคนมาหาลุงอังค่ะแต่ว่าลุงอังไล่กลับไปคล้ายว่ามาหลายหลายรอบ แล้วรำคาญก็เลยไล่กลับไปค่ะแต่ว่า หลังจากนั้นก็คือไม่มีดื่มไม่มีอะไรกันเลย แกก็อยู่คนเดียว
เมื่อวานมันก็ผิดปกติตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าแกดูเหมือนลอยบางทีก็แบบอาจจะแบบแกร้อนหรืออะไรก็ไม่รู้เพราะว่าแกเคยโดนยาเสพติดรอบหนึ่ง
ถ้าถ้าส่วนตัวหนูคิดก็คือถ้าปาดคอตัวเองตายน่าจะอยู่แค่ตรงตรงบ้านไม่น่าจะเลือกที่ตายแต่ว่า อันนี้หนูคิดว่าน่าจะฆาตกรรมเพราะว่าศพมันอยู่คนละที่กับตรงที่ปาดคอ แล้วก็ไปพบรอยเลือดตรงตรงทางผ่าน
เมื่อวานมีคนมาหาลุงอั๋งค่ะ แต่ว่าลุงอั๋ง
คุณผู้ชมคะด้านลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายค่ะนายวุฒิพงศ์ก็บอกว่าช่วงกลางวันเนี่ยยังต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินกับผู้ตายอยู่เลยยอมรับว่าผู้ตายดูหลอนๆจริงๆก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะ
พูดคนเดียวแล้วก็บอกว่าเนี่ยได้ยินเสียงใครมาหาก็ไม่รู้ เนี่ยได้ยินเสียงคนคุยกัน แต่นายวุฒิพงศ์บอกว่ามันไม่มีใครมาหาไม่ได้มีใครคุยกันด้วย
เหมือนผู้ตายหูแว่วอะค่ะ หูแว่วได้ยินเสียงนั้นได้ยินเสียงนี้ หกโมงเย็นผู้ตายเดินมาบอก ฝากดูแลแม่ด้วยนะแกไม่ค่อยแข็งแรง ครับ
ผิดปกติ คือเห็นแต่เด็กแถว ทางอื่น ในเรศนี่แหละแถวเส
ซื้อ มันมีหมด ทะเลาะเบาะแว้งกับใครบ้างไหม ไม่มี
มีมีแต่เวลาขาดยาจะโวยวายแล้วก็อยู่
คนจิตเวชใครเขาอยากกล้า ก็รู้ว่าเขาเป็นแต่เขาไม่ได้ทำ
ร้ายใครนี่ที่พวกผม น้องชายเราไม่ ถ้าทำมันฆ่าพี่ฆ่าน้องตั้งนานแล้ว
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าก็สงสัยดูมีพิรุธหลายอย่างจังเลย
หลอนแล้วฆ่าตัวตายมันจะเป็นไปได้เหรอแล้วถ้าเป็นฆาตกรรมแล้วใครจะเป็นผู้ก่อเหตุล่ะคะ
แม่ของผู้ตายบอกว่าเมื่อคืนแม่ไปนอนถือศิลป์อยู่ที่วัดเป็นช่วงเข้าพรรษานะคะ
ตีหนึ่งตื่นขึ้นมาเตรียมจัดข้าวหุงอาหารทำบุญเข้าพรรษาได้ยินเสียงคล้ายลูกชายเรียก
แม่แม่ก็มองหาแต่ไม่เห็นค่ะ ก็รีบทำภารกิจที่วัดให้เสร็จเดี๋ยวจะรีบเข้าบ้านปรากฏว่าหกโมงเช้า อืม
หลานสาวที่พบศพขี่รถจักรยานยนต์มาบอกแม่ว่าลูกชายแม่ถูกปาดคอตายแล้วนะ
แม่ก็งง งงมากค่ะว่าลูกชายแม่ตายได้ยังไง
มีดอยู่หน้าบ้านแต่ศพอยู่ในโอ่งบ้านญาติที่อยู่ตรงกันข้าม
ก็ฝากตำรวจตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตของลูกแม่ให้หน่อย
ว่าลูกเป็นอย่างแม่ก็ไม่ต้องคิดว่าโอ้ ศาสตร์ตั้งแต่ก่อนเราไปสั่งกรรมสั่งอีอย่างเนาะกัน
มันเป็นกงกรรมกงเกี่ยวกันก็คือตายไปก็คือจบกันไป
ก็จะสามีเว้นอิหยังมาของกันอีกเด้อลูกเอ้ยไปก็ไปสู้ที่ดี
ก็บอกลูกจังสิแม่ก็คิดว่าว่าอยากไปจับเขาแล้ว
กันจังซั่นก็แล้วแต่ตำรวจเท่านั้นแหล้วแม่นบ่คัน
ตอนนี้ร่างของผู้เสียชีวิตตำรวจส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดก็เลยบอกว่า
เบื้องต้นมุ่งประเด็นไปที่เหตุฆาตกรรม
เพราะว่านี่คือลักษณะการเสียชีวิตผิดธรรมชาติก็เรียกผู้ต้องสงสัยที่เคยล้อมวงดื่มเหล้ากันนะคะ
สักสี่ห้าคนนะคะเรียกมาสอบปากคำแต่ทุกคนยังคงปฏิเสธอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เก็บหาหลักฐานนะคะ
ถ้าเป็นเหตุฆาตกรรมจริงมันก็ต้องมีคนก่อเหตุมันก็ต้องมีคนร้าย
ก็จะต้องจับคนร้ายให้เร็วที่สุด
ตำรวจบอกว่าสงสัยว่าทะเลาะกันหรือเป็นประเด็นเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่า
ก็เลยเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมแบบนี้
แต่ประเด็นเรื่องของการฆ่าตัวตายหลอนแล้วฆ่าตัวตายก็ยังไม่ตัดทิ้งนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่อุ๋ยค่ะ

คุณผู้ชมช่วยกันส่งข้อมูลมาเยอะเลยอะค่ะ
ท่านบอกว่าหรือว่าผู้ตายเข้าไปอยู่ในโอ่งก่อน
แล้วปาดคอตัวเองตายอยู่ในโอ่ง
แต่มีดอยู่หน้าบ้านผู้ตายนะคะมีดไม่ได้อยู่ในโอ่งนะคะ

ก็ต้องไปดูว่ามีดเล่มนี้เนี่ยมันมีร่องรอย

ใช่มีมีดสองเล่มแล้วก็มีเลือดเลือดเปื้อน

หรือถ้าเป็นการฆาตกรรมแล้วเอาศพที่มายกลงทิ้งที่โอ่งเนี่ย

แล้วทำไมหมาไม่เห่าเลยบ้านที่มีโอ่งพบศพอะไรแบบนี้หลายอย่างค่ะ